เหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
มีผู้ชายสองคน คนหนึ่งเนี่ยอายุ
คุณลุงวัยหกสิบเก้ากับคุณตาวัยเจ็ดสิบสอง
เขาไปชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
แย่งกันจีบม่ายสาววัย๓๔

แล้วกลายเป็นว่าสองคนนี้ไม่พอใจกันโกรธกัน
คุณตาวัยเจ็ดสิบสองเอาปืนลูกซองยาวไปยิงคุณลุงวัยหกสิบ

เขานอนทั้งวันทั้งมาทั้งคืน
แล้วที่ว่าชาวบ้านบอกว่าตากับ
คุณตากับตาสำรานชอบผู้หญิงคนเดียวกันจริงไหม

ก็คือดูแลอยู่
ตกเวลาเขาเดือดร้อนก็เขาขอเงินก็มีข้อแลกเปลี่ยน ครับ
เบื้องต้นตาทองภูลบอกว่าผมไม่ได้ยิงเขา
แต่ก็มีปืนลูกซองยาวตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
สองคุณตาทองภูลบอกว่าไม่ได้ชอบเขาแต่
ไม่ได้ชอบน้องน้ำฝนแต่ดูแลกันอยู่
ดูแลอยู่ ดูแลกันอยู่ให้สตุ้งสตังค์ใช้อยู่
ทีนี้ต้องไปถามฝ่ายหญิงดูหน่อยใช่ค่ะม่ายสาวที่ชื่อว่าน้องน้ำฝนเนี่ยนะคะ
นางสาวน้ำฝนอายุสามสิบเอ็ด
เธอบอกว่าเธอเลิกกับแฟนได้สองเดือนแล้ว
คุณลุงสำรานกับคุณตาทองภูลเนี่ยภรรยาเสียชีวิต

บอกว่าสองคนนี้พยายามมาตีสนิทเธอจริง
ล่าสุดเนี่ยค่ะ ตัวคุณลุงสำรานเนี่ยก็ห้ามว่าไม่ให้ไปบ้าน
ตาทองภูลก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจะทำให้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
แต่เหมือนกับว่าทั้งคู่ก็พยายามที่จะมาเข้าหาเธอ
เธอบอกว่าก็เชื่อว่าสองคนนี้ทะเลาะกันเพราะห่วงเธอหึงเธอ

เชื่อแบบนั้นแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนยิงอะนะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนกลางคืน
แล้วตาทองภูลก็ปฏิเสธตลอดว่าไม่ได้ยิง
แต่ลุงสำรานโดนยิงไงก็ต้องไปหาว่าใครยิงนะคะ

เธอบอกว่าเอาจริงนะไม่คิดอะไรกับผู้ชายสองคนนี้เลย

ก็คนหนึ่งก็หกสิบเก้าคนนึงก็เจ็ดสิบสองเธออายุเพิ่งสามสิบเอ็ดอะ
แต่เธอใช้คำพูดแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะขออภัยนะคะ
เธอบอกว่าใครจะไปคิดสร้างอนาคตใหม่กับชายไม้ใกล้ฝั่งแบบนี้
เขาหึงหรือว่าไง

ใช่ค่ะ
เขาบอกไหมว่า ลุง คนโดนยิงอะ
จ้ะถ้าไปแล้วไม่ต้องกลับมาหลังนี้แกบอก

บ้านหลังนั้นแกก็หลงรักหนูเหมือนกัน
นี่นี่นี่ข้างๆกันนี่ เออ
แล้วแกก็มาหึงบ้านหลังนี้ต่างคนต่างเมียตายอะ มาหึงมาหึงใส่กันนะ หึงใส่

ถูกต้องเขาหึงเขาหึงใส่กัน ต่างคนก็ต่างเข้าหัวงูน่ะว่า จ้ะ
นี่ค่ะ น้องน้ำฝนบอกแบบนี้
คือไม่เป็นไรการจะรักใครชอบใครไม่ว่ากัน

อันนี้ก็ต้องหาแล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาตาทองภูล
ฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
และเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว
แต่ทีนี้คุณตาทองภูลจะเป็นคนยิงคุณลุงสำรานหรือเปล่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมต้องเอาให้ชัด
เพราะว่าเบื้องต้นคุณตาปฏิเสธ
ค่ะ ทีนี้เราได้คุยกับพี่สาวของน้องน้ำฝนด้วยนะ
ได้คุยกับคุณปุ๊กลุ๊กชื่อนางสาวอาภาพรเพชรสุระนะคะ
พี่สาวมายืนยันอีกเสียงนึง
ยืนยันอีกเสียงหนึ่งต่อจากน้องน้ำฝนว่าหึงแน่นอนค่ะ
เล่าให้ฟังเป็นฉากฉากแบบนี้เลยนะคะว่าตาทองภูลนี่นะ
หลังจากเสียภรรยาไปเนี่ยชอบเหล่มองหาสาวในหมู่บ้าน
โดยจะเลือกสาวที่อายุไม่มาก
เพราะว่าตาทองภูลเป็นคนค่อนข้างมีฐานะ
มีที่ดินเยอะค่ะก่อนหน้านี้เคยประกาศเลยว่า
ผู้หญิงคนไหนโดยเฉพาะน้องน้ำฝนเนี่ย
ถ้าสนใจจะมาอยู่ร่วมหอชายคาเดียวกัน

เดี๋ยวตาทองภูลจะยกที่ดินให้ห้าไร่ทันทีเลย

ส่วนลุงสำรานคู่กรณีที่ว่าถูกยิงเนี่ย

แต่ใจไม่ปล้ำเท่าตาทองภูลค่ะ

แล้วก็เลยกลายเป็นการก่อเหตุแบบนี้
เขาบอกกับพี่เคยพี่บอกกับแฟนหนูเหมือนกันเขาบอกว่าอย่า

จะสิ้นใจนาแกก็เยอะแกรวยนะ
ไปเลยสี่ห้าไร่ นาน่ะจะให้ไปเลย ใช่จะจะอะไรนะเขาบอกว่าจะเซ็นให้เลย คือแบ่งให้เลย
ถ้าเกิดเป็นอะไรไปแต่น้องสาวน่ะมันมันไม่
รัก แล้วมันก็ก็ไปบ่อยไป
ใจไม่อยู่กับทุงกับที่แต่เห็นพี่
สาวอยู่นี่อยู่ที่บ้านตะรองนะเขาก็ไปหาเรื่อยๆมาหาบ่อยแล้ว พวกผู้เท่าผู้แก่ที่ว่าอะไรนะที่แบบว่า เท่าหัวงูน่ะไหม ฮะก็ตะพูนมั่งแล้วก็ไอ้คนที่เจ็บ ใครคือใคร
มันมีหลายคนนะที่นั่นอะมีเยอะแต่ไอ้ตาคนที่มีอาวุธน่ะ
แกอยากได้ไอ้ฝน แกแกรักมากบอกตรงว่าแกรักมาก
คือน้องสาวเราใช่อันนี้คือน้องสาวแต่ไอ้ตาคนที่โดนยิงอะ
แกก็รัก แกก็รักแต่แกน่ะเป็นคนเรรวนไงเดี๋ยวก็บอกว่าเออ
ชอบชอบปุ๊กลุ๊กเออเดี๋ยวก็บอกว่าชอบไอ้นี่อีก
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าก็ไม่รู้กับแก
คือเรื่องอันนี้ก็คือว่าศึกชิงนาง ศึกชิงนางพูดง่ายๆ
ฝั่งสาวบอกว่าเป็นศึกชิงนาง
มีโอกาสได้เจอคุณตาทองภูลอีกครั้งหนึ่งช่วงเย็นนะคะ
ตอนนั้นคุณตาก็ถูกตำรวจควบคุมตัวแหละ
แกก็ยังตอบคำเดิมว่าไม่ได้ยิงไม่ได้เป็นคนยิงสำราน

ตาทองภูลยังรักน้องน้ำฝนอยู่ไหม
เพราะทุกคนสรุปตรงกันเลยว่ามันคือเรื่องศึกชิงนางแน่นอน
ฟังตาทองภูลตอบหน่อยนะคะ

ตอนแรกที่ทีมข่าวถาม
แล้วตำรวจถามเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ชอบ

ดูแลเฉยให้สตังค์เฉย
แต่ตอนหลังไปถามก็บอกไม่ได้รัก

ตาทองภูลน้องน้ำฝนลุงสำรานรู้กันอยู่สามคน
แต่ที่แน่ณตอนนี้ลุงสำรานโดนยิง

ว่าบาดแผลแล้วก็กระสุนที่ถูกยิง

มันไปตรงกับปืนของตาทองภูลหรือเปล่า

แล้วเดี๋ยวเราคงจะได้รู้คำตอบนะคะว่า
คุณตาทองภูลเป็นมือยิงหรือเปล่า

แต่ความรุนแรงเกิดขึ้นแบบนี้มันผิดกฎหมายนะคะ